ทีนี้ค่ะต้องมาขยายผลข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
จากที่คุณภาคภูมิรายงานไปจากการแถลงของทางสบคเรื่องของผู้เสียชีวิตนะคะ
รายล่าสุดเสียชีวิตเพิ่มหนึ่งศพเป็นรายที่สี่สิบเอ็ดของประเทศไทย
รายนี้โคศกสบคบอกเลยว่าสำคัญเป็นกรณีศึกษา
ที่เราจะต้องนำมาไล่เรียงดูจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ก็เพราะว่าผู้เสียชีวิตรายล่าสุดนี้นะคะรายที่สิบเอ็ดเป็นพนักงานขับรถ
รถเมย์สายหนึ่งสี่ศูนย์วิ่งอู่สแหมดำอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เป็นพนักงานขับรถผู้หญิงนะคะอายุห้าสิบสองปี
คือเขาเริ่มมีอาการป่วยตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกมีนาคม
แต่ยังคงขับรถเมย์ไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะคะ
แล้วหลังจากนั้นสี่เมษายนตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
หมายความว่าก่อนที่เขาจะพบว่าเขาติดเชื้อโควิดสิบเก้า
เขาเริ่มป่วยแล้วแต่ยังขับรถเมย์อยู่
ผู้โดยสารที่ขึ้นรถเมย์ก็ต้องกักตัวก็ต้องเฝ้าระวัง
ต้องดูอาการตัวเองด้วยอีกหนึ่งประเด็นก็คือ
ก่อนหน้าที่จะป่วยอะค่ะผู้เสียชีวิตรายเนี้ย
เขาไปล้อมวงดื่มเหล้าอืมสังสรรค์กันครับ
แล้วก็มีคนที่อยู่ในวงเล่าป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าก่อนหน้า
เขาก็เลยติดมาด้วยแล้วก็ในวงที่ล้อมวงดื่มเหล้ากันเนี่ยนะ
ดื่มเหล้ากันเก้าคนติดเชื้อไปเจ็ดอะครับอันนี้เลยมีความหมายนะคะ
เรื่องของการล้อมวงดื่มเหล้าสังสรรค์กันมันติดกันง่าย
ที่สำคัญก็คือที่ประชาชนถามกันมากก็คือมารู้ข่าวก็วันที่
พนักงานขับรถเมย์คนนี้เสียชีวิตใช่ไหมค่ะ เสียชีวิตสิบสองเมษายน
แล้ววันที่ตรวจพบเชื้อสี่เมษายนเนี่ยทำไมถึงไม่แจ้งผู้โดยสารว่า
ถ้าคุณเคยขึ้นรถคันนี้ในช่วงเวลานี้ที่พนักงานคนนี้ขับ
กรุณาตรวจสอบตัวเองหรือว่ากักตัวเองในขณะนั้น ใช่
เราเพิ่งเล่าข่าวกันเมื่อวานวันสองวันนี้เอง
แล้วก็เรื่องนี้ถูกเปิดเผยโดยเพจชุมชนคนรักรถเมย์ครับ
ทางขอสมกเองไม่ได้เป็นคนออกมาแถลงตั้งแต่ต้น ครับ
จนสุดท้ายเนี่ยทางขอสมกก็ออกมายอมรับว่าเรื่องนี้คือเรื่องจริง
ก็ทำความสะอาดค่ะเชื้อรถเมย์แนะนำว่าประชาชนที่ขึ้นรถเมษายนี้ต้องเฝ้าระวังอาการตัวเอง
เนี่ยนะคะล่าสุดวันนี้นะคะในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
ก็เลยบอกว่าสำหรับผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายนี้นะคะ
รายที่สี่สิบเอ็ดเนี่ยเป็นพนักงานขับรถขอสมก.
สายหนึ่งสี่ศูนย์วิ่งอู่สแหมดำอนุสวรีชัยสมรภูมินะคะ
เป็นผู้หญิงไทยอายุห้าสิบสองปีแต่เขาก็มีโรคประจำตัวค่ะคุณผู้ชม
ความดันโลหิตสูงและหัวใจโตมีประวัติสังสรรค์ดื่มเหล้ากับเพื่อน
การดื่มเหล้านี่แหละโฆษกสบคบอกว่ามันเสี่ยงมากนะคะ
เพราะว่าในวงเล่าวงนี้เนี่ยนะมีเพื่อนคนหนึ่งในวงเล่า
เป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วเชื้อส่งต่อไปในวงเล่าเนี่ย
ติดเชื้อไปเจ็ดคน จากการล้อมวงกันเก้าคน โอ้โห อ่า
ติดเกือบหมดน่ะพูดอย่างนี้ดีกว่า จริง จริงเหมือนผับทองหล่อใช่ไหม
ผับทองหล่อก็โอ้โหสิบกว่าคนก็ติดไปเกือบหมดอะ
ไอ้ล้อมวงกินเหล้าเนี่ยสำคัญมากแล้วก็ส่วนใหญ่วงเนี้ยที่เขาล้อมวงกินเหล้ากันเนี่ย
เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ามีนาคม ครับ
ผู้เสียชีวิตรายนี้เขาทำงานกะเช้าค่ะยี่สิบหกมีนาคม
เริ่มมีอาการไอเริ่มเป็นไข้ไปหาหมอไปหาหมอตั้งแต่ยี่สิบหกมีนาคมนะคะ
แต่ยังกลับมาทำงานต่อเพราะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าติดโควิดสิบเก้า
ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมก็ยังทำงานอยู่
ก็คือขับรถกะเช้าค่ะหนึ่งเมษายน
เป็นวันที่ผู้เสียชีวิตรายนี้ขับรถเมย์เป็นวันสุดท้ายนะคะ
ขับรถเมย์ในช่วงกะเช้านะคะสองเมษายนหยุดค่ะ
ลาหยุดเพราะว่าป่วยหนักสามเมษายนอาการหนักขึ้น
คือมีไข้ถ่ายเหลวหายใจหอบเหนื่อยไปหาหมอ
วัดอุณหภูมิอุณหภูมิสูงสามสิบแปดองศาเซลเซียส
ก็เลยต้องตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า สี่เมษายนคุณหมอแจ้งเลยว่า
ติดโควิดสิบเก้านะคะและสิบสองเมษายนเสียชีวิตเลยค่ะ
ไทม์ไลน์ของผู้เสียชีวิตรายล่าสุดรายนี้ดังนั้นย้อนกลับไปเลย
ช่วงเวลายี่สิบหกมีนาคมจนถึงหนึ่งเมษายนเนี่ยค่ะ
ใครที่ขึ้นรถเมย์สายหนึ่งสี่ศูนย์ต้องระวังต้องดูอาการตัวเองให้ดี
คือถ้าดูหน้าจอตรงนี้นะครับคำถามก็ตามมาที่ขอสมกทันทีว่า
ตั้งแต่สี่เมษายนที่พนักงานขับรถคนนี้ ยืนยันชัดเจนว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ทำไมคุณไม่รีบแจ้งผู้โดยสารนะอ่า
หมายถึงในส่วนของผู้โดยสารที่เคยขึ้นรถคันนี้เนี่ยเห็นไหม
จนเนี่ยมารู้ข่าวกันก็คือสิบสองเมษายนเสียชีวิตใช่ค่ะ
เพิ่งเล่าข่าวไปเมื่อวานเลยอะนึกออกไหมคะอืม
ทีนี้โฆษกสบคก็เลยบอกว่าทีมสอบสวนโรคก็เข้าไปสอบสวนคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะ
ทั้งการสังสรรค์ในวงเล่าเนี่ยเชื่อมโยงสัมพันธ์กันกับเพื่อนร่วมงานอีกเก้าคน
เป็นพนักงานขับรถผู้ชายนะคะขับรถคันเดียวกันกะบ่าย อืม
คนหนึ่งครับกระเป๋ารถเมย์เป็นผู้หญิงนะคะอีกแปดคนทั้งกะเช้า
และกะบ่าย ตอนนี้ทุกคนต้องกักตัว
ต้องเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจเชื้อโควิดสิบเก้า
ไม่ได้มีการสัมผัสกับผู้เสียชีวิตรายนี้
เพราะว่าผู้เสียชีวิตรายนี้อยู่อพาร์ทเมนต์ย่านพระประแดงและอยู่คนเดียว อืม
สำหรับรถขอสมกสายหนึ่งสี่ศูนย์เนี่ยค่ะที่ผู้เสียชีวิตขับเนี่ยนะคะ
มีสองคันด้วยนะคะคุณผู้ชมคันที่หนึ่งสีขาว
หมายเลขทะเบียน หนึ่งห้า สามสี่หนึ่งหก ทะเบียนกรุงเทพ
คันที่สองสีขาวหมายเลขทะเบียน หนึ่งห้าขีดสามเจ็ดสองเก้า ทะเบียนกรุงเทพ ครับ
สองคันนี้วิ่งระหว่างอู่สแหมดำและอนุสวรีชัยสมรภูมิ
เป็นรถที่วิ่งขึ้นทางด่วนทั้งสองคันทั้งสองคันนี้
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะมาเสียชีวิตเนี่ยค่ะขับตั้งแต่สิบหกมีนาคม
จนถึงหนึ่งเมษายนผู้เสียชีวิตเขาหยุดทุกวันอังคาร
ที่เราต้องบอกอย่างละเอียดแบบนี้เผื่อว่าใครขึ้นรถเมษายนี้ค่ะ
ครับดังนั้นนะคะใครใช้บริการรถเมษายนี้นะคะ
ต้องย้อนไปคือทางโฆษกสวบคบอกว่าอยากให้ย้อนไปตั้งแต่สิบหกมีนาคม
ก็เนี่ยฮะตามหน้าจอใช่สิบหกมีนาคมจนถึงหนึ่งเมษายน
ถ้าใครป่วยมีไข้รีบพบแพทย์เลยนะคะ เพราะว่าเขามาขับแค่หนึ่งเมษายน
หนึ่งเมษายนเขาขับวันสุดท้ายใช่ค่ะแต่มันก็ต้องย้อนไป
ไปก่อนหน้านี้นะคะทางผู้มนุยการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ไม่ได้มีเหตุผลที่จะปกปิด แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่
ที่เกิดขึ้นครั้งแรกกับทางขอสมกทำให้มีความเข้าใจคลาดเคลื่อน
เกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติผอขอสมกบอกแบบนี้
แต่คนที่ขึ้นรถเมย์วันวันหนึ่งคือเยอะไงแล้วตั้งหลายวัน
กะเช้าและกะบ่ายนะคะคนที่ต้องเฝ้าระวังอาการไข้ของตัวเองอะ
ถึงแม้ผู้เสียชีวิตจะขับกะเช้าก็ตาม
แต่คนที่ขับกะบ่ายก็กินเหล้าด้วยกันกับผู้เสียชีวิตนึกออกไหม
ด้วยความเคารพนะฮะ คือในช่วงเวลาที่พนักงานขับรถคนนี้เริ่มป่วยอะไรเนี่ย
โอ้โหเรื่องของโควิดสิบเก้าเนี่ย
มาตรการต่างนี่มันเป็นข่าวดังแล้วอะแล้วคุยกันเยอะแล้วอะใช่ไหม
ค่ะก็ผอขอสมกรเลยบอกว่าขออภัยที่แจ้งเตือนอย่างล่าช้า
ตอนนี้ก็เลยพักการใช้งานของรถเมย์สายนี้นะคะสองคันนี้นะคะ
แล้วก็ให้คนขับเนี่ยเขาก็กักตัวอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อรถเมย์ทั้งสองคันนี้นะคะ
แล้วก็ทยอยให้ข้อมูลเนี่ยอย่างที่เราเห็นว่าเป็นไทม์ไลน์